คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวได้ติดตามสถานการณ์การชุมนุมที่หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
ตำรวจมาประกาศบอกว่าพวกคุณเนี่ยชุมนุมอย่างผิดกฎหมาย
ให้ยุติการชุมนุมเวลา สิบแปดนาฬิกา
จากนั้นเนี่ยนะครับกาดของผู้ชุมนุมก็เริ่มที่จะเก็บรั้วรวดหนามหีบเพลง
ย้ายรถบัสที่เป็นของทางที่เจ้าหน้าที่เขาเอามาเนี่ยย้ายออกไป
แล้วจากนั้นนะรถน้ำที่อยู่ในกรมฐานราบที่สิบเอ็ดนะครับขยับมาประชิดประตู
โอ้โห คือแบบ หวั่นหวั่นว่าจะเกิดเหตุที่จะต้องมีการสลายการชุมนุม
นะครับแต่เมื่อวานนี้เหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีใช่ไหมครับปุ้ย
ใช่ค่ะคือเอาจริงตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้กลุ่มรัศดรเขาประกาศว่าเขาจะไปรวมตัวกันที่
รหนึ่งทมรอใช่ไหมคะนี่ตรงถนนวิภาวดีรังสิต
ใกล้กับออฟฟิศเราค่ะแต่ปรากฏว่าโดนแกงหม้อใหญ่เลยค่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นสิคะเพราะตอนนั้นเนี่ยดิฉันผ่านหน้า
รหนึ่งทมรอตรงนี้คุณค่ะทั้งลวดหนามหีบเพลง
ทั้งตู้คอนเทนเนอร์มาเพียบเลยนะคะ
ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมแกล้งค่ะแกล้งเจ้าหน้าที่นี่
ฉันถ่ายคลิปด้วยนะแกล้งเจ้าหน้าที่เพราะเขาประกาศ
ย้ายไปที่รอสิบเอ็ดทมรอนู่นบางเขนค่ะนะคะ
ประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
คือตอนแรกอย่างที่บอกไปว่ากลุ่มราศดรเขามีประกาศนัด
ชุมนุมกันที่หน้ารหนึ่งทมรอที่ถนนวิภาวดีรังสิต
แต่ว่าในช่วงสักประมาณสิบโมงเช้า
ไปที่รอสิบเอ็ดทมรอย่านบางเขนค่ะ
แบบประกาศอย่างกระทันหันเลยนี่คุณเห็นไหมสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
นี่ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยโดนแกงหม้อใหญ่แบบนี้นะคะ
เวลากลับไปค่ะการชุมนุมของกลุ่มราศดรเนี่ย
เริ่มตั้งแต่ เขาตั้งขบวนที่หน้าวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
แล้วก็มีการเริ่มต้นขบวนนี่ค่ะคุณผู้ชมกองทัพเป็ดนะคะ
เห็นไหมเป็ดเหลืองแบบนี้ค่ะที่ตอนนี้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการชุมนุมแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีม้ายูนิคอนมาสร้างสีสันแล้วก็ตลอดขบวนเนี่ยมีการเปิดเสียงเพลงด้วยนะคะ
เดินเท้ามาหยุดตรงที่หน้ารอสิบเอ็ดทมรอค่ะ
ระหว่างการชุมนุมเนี่ยบรรดาแกนนำได้สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปราศัย
โจมตีการทำงานของรัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรีตลอด
จนถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยที่มีปัญหาทำให้เกิด
ระบบสองมาตรฐานในสังคมไทยขึ้นมานะคะ
จนกระทั่งคุณผู้ชมค่ะไฮไลท์ของการชุมนุมเมื่อวานเนี้ย
อยู่ที่ช่วงสุดท้ายนายพระฤทธิวรักษ์หรือว่าเพนกวินค่ะ
ได้ขึ้นอ่านแถลงการนะคะทั้งภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษ
ยืนยันจุดยืนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะหลังจากอ่านแถลงการเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนำใบแถลงการพับเป็นจรวด
แล้วก็ป่าผ่านแนวกั้นของตำรวจ
เพื่อให้เข้าไปในกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็มีการเทสีสีแดงเนี่ย
ลงบนพื้นถนนตรงทางเท้า
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างสันติวิธีเป็นการรำลึก
ถึงเหตุการณ์ที่คนเสื้อแดงถูกสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพัน
ที่มีผู้เสียชีวิตมากถึงเก้าสิบเก้าศพ
กิจกรรมดำเนินไปเรื่อยจนกระทั่งเวลาสักประมาณสี่ทุ่ม
แกนนำได้ประกาศยุติการชุมนุมพร้อมกับนัดชุมนุมครั้งต่อไป
ในเวลาบ่ายสองโมงของวันพุธที่สองธันวาคมที่จะถึงนี้
เพราะวันนั้นเนี่ยสารรัฐธรรมนูลเขาจะมีการอ่านคำวินิจฉัย
กรณีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กรณีที่พักอาศัยบ้านพักข้าราชการทหาร
เพราะว่าท่านเนี่ยเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ
ว่าจะเข้าข่ายการขัดกันแห่งผลประโยชน์ของรัฐหรือไม่
อันเป็นการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญนะคะ
คือจะนัดรวมตัวกันที่สารรัฐธรรมนูล
ถ้าเกิดว่าสารวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยพ้นสภาพนะคะ
แปลว่าท่านก็ต้องหลุดจากความเป็นนายกรัฐมนตรีและคอรมอเอง

ท่านจะเป็นเพียงนายกรักษาการและเป็นคอรมอรักษาการ
แต่ถ้าเกิดว่าสารวินิจฉัยออกมาว่าไม่ใช่นะคะ